คุณผู้ชมส่งรายละเอียดเข้ามาหน้าจอบอกว่าปฐุมธานีฝนตก
ใช่ค่ะแล้วก็ยังคงตกชุ่มฉ่ำหลายพื้นที่นะคะ
เรียกว่าทั่วประเทศไทยก็ว่าได้
เพราะว่าปีนี้จากการคาดการณ์พยากรอากาศดูแล้วฝนมาไวนะคะ

แต่ว่าขณะเดียวกันก็ต้องระมัดระวังเรื่องของพืชผลการเกษตรจะเสียหายนะคะ
ติดตามรายละเอียดกันในรู้ก่อนร้อนหนาวค่ะ

คุณผู้ชมคะปีนี้ฤดูร้อนเนี่ยค่อนข้างสั้น

เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรอย่าลืมนะคะ

จากการตรวจสอบค่ะเราพบว่าภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสาน
ในระยะนี้นะคะมีฝนตกหนัก
ต้องระวังอันตรายจากพายุแล้วก็
ลมพัดแรงนะคะนอกจากนี้

เกษตรกรควรทำทางระบายน้ำนะคะ
ตรวจสอบสิ่งปลูกสร้างให้แข็งแรง
ศัตรูพืชจำพวกน้อนและระวังโรคพืชที่เกิดจากเชื้อรา
คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะในขณะที่ภาคใต้ค่ะฝนตกกระจาย
เกษตรกรที่เลี้ยงสัตว์น้ำควรเปิดเครื่องตีน้ำเพิ่มออกซิเจน
และระวังศัตรูพืชจำพวกหนอนในผลไม้
ทะเลอันดามันคลื่นสูงกว่าอ่าวไทย
ค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมดำดิ่งไปใต้ท้องทะเลของประเทศอังกฤษค่ะ
ไปดูการหว่านเมล็ดนะคะปลูกย่าใต้ท้องทะเลเพื่อเพิ่มออกซิเจนค่ะ
นี่นะคะคือท้องทะเลที่ถูกทำลายจากมลพิษค่ะคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นนะคะก็จะมีกลุ่มจิตอาสาเนี่ยออกไปกลางทะเลค่ะ
แล้วก็ไปปลุกย่าทำให้ทะเลเนี่ยกลับมาเป็นสีเขียวขจีแบบนี้เลยค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ